กำลังเป็นที่โอ้โหกระหน่ำโซเชียลเหลือเกิน

แล้วคนไข้ตอบมาน่าสนใจเขาเอาไปแชร์

ขอให้หมอและพยาบาลไม่ต้องพักเที่ยง

ที่ผู้ป่วยต้องไปรอคิวนานนะฮะ

แบบประเมินความพึงพอใจและความคิดเห็นของคนไข้
ที่ได้รับมาจากการรักษาที่โรงพยาบาล

ควรจะปรับปรุงคุณภาพบริการอะไรบ้าง

และคนไข้บางส่วนก็เสนอมาแบบนี้

ให้มีการพักกลางวัน

ปิดพักเที่ยงสมควรจะหมุนเวียน
กันเพื่อความปลอดภัยของคนป่วย

และความเห็นผู้ป่วยคลินิกความดันโลหิตสูง

โรงพยาบาลเราเขาเสนอมาห้ามหมอกับพยาบาลพักเที่ยงแหละ

เที่ยงให้หมอคนหนึ่งพักคนหนึ่งอยู่พยาบาลคนหนึ่งไปคนหนึ่งอยู่ดีไหม
ต้องรอฟังนะเพราะว่าคุณหมอเองเขาก็ชี้แจงเหตุผลว่าเพราะอะไรล่ะโรงพยาบาลเขาถึงไม่สามารถที่จะสลับ
สับเปลี่ยนเวรกันได้ เอามาดูมาดู

มีคนเห็นด้วยมีคนไม่เห็นด้วยเข้าไปเสนอ

โดยระบุว่าบุคลากรทางการแพทย์

หุ่นยนต์ที่จะไม่ได้มีอยาก

โรงพยาบาลบุคลากรก็ไม่พอ
ไม่สามารถจะหมุนเวียนไปพักได้
ถ้าแพทย์หรือพยาบาลป่วยเนี่ย

ก็โซเชียลความเห็นแตกแล้วค่ะก็มีทั้งสองฝั่งนั่นแหละ

ทีนี้ทางด้านของคุณหมอคนที่โพสต์ข้อความ
เขามาบอกว่าเพิ่มเติมนะบอกว่า
สลับพักก็คงเป็นไปไม่ได้ครับ

นำลงไปสู่ช่องทางสาธารณะ
แค่ในองค์กรของโรงพยาบาลเท่านั้นนะฮะ

ของวงการสาธารณสุขของไทยด้วย

อย่าว่ากันงั้นงี้เลยอย่าหาว่าประจาน

ให้เสียงสะท้อนนี้มันดังขึ้นแต่ก็ปิดชื่อคนที่แสดงความคิดเห็นเอาไว้นะ

คืออันนี้เราเข้าใจคุณหมอคือก็คนไม่พอ
จะให้หมอกับพยาบาลอยู่ทั้งวันทั้งคืนมันคงเป็นไปไม่ได้

ทีนี้ทางด้านนายแพทย์อิทธิพรคณะเจริญนะฮะ
อภัยนะอิทธพรคณะเจริญนะฮะเลขาธิการแพทยศภา
ก็มีการโพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวให้ความเห็นว่า
หมอเป็นสิ่งมีชีวิตที่ต้องทานอาหารมื้อเที่ยง
เพื่อให้มีพลังในการทำงานตอนบ่าย
เช่นเดียวกับคนทั่วไปโปรดให้หมอได้พักทานกลางวันด้วย
และส่วนที่มีผู้ป่วยอาการหนักก็จะมีแพทย์ประจำครอบคลุมทุกเที่ยงอยู่แล้ว
อย่างนั้นน่าจะดีสำหรับผู้ป่วยเพื่อเป็นการลดการรอคอย
แต่จะให้ใช้ได้ในสถานการณ์ที่แพทย์เพียงพอ
สามารถหยุดทานอาหารก่อนหรือหลังคือสลับกันได้
เวรตอนเที่ยงคนนี้อยู่คนนี้ไปทานแล้วคนนั้นมาคนนี้ไปแบบนี้นะฮะ

ซึ่งหลายแห่งทำอยู่แล้วตอนนี้ก็มีอยู่แล้วเราก็เห็น
แต่ว่าบางที่ไม่สามารถทำได้เพราะว่า
คุณหมอและบุคลากรก็คือพยาบาลต่างไม่เพียงพอนะครับ
อันนี้ก็เป็นความเห็นสองฝั่งคือฝั่งของบุคลากร

ใช่ ซึ่งคุณผู้ชมก็ส่งความคิดเห็นเข้ามานะ นะฮะ
สถานที่ราชการควรที่จะมีบุคลากร

แต่ว่าสิ่งที่ทางด้านเลขาธิการแพทยศภาพูดมา

คือยังไงก็ตามถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับชีวิต
หรือว่าเรื่องฉุกเฉินมีหมอมีพยาบาลประจำอยู่แล้วแหละ

ว่าก็สลับเวรกันในจุดที่ทำได้

ก็เป็นไปตามระเบียบการตรงนั้นนะครับ